ช่วงนี้มาดูเรื่องหัวใจของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
คือมีหลายต่อหลายคู่แหละที่เขาเพิ่งเปิดตัวประกา
ว่าคบหาดูใจกันแล้วก็ออกสื่อจากต้นปีนี่โอ้โหอิจฉาตาร้อนเลย
แต่บางคู่เขาก็คบหากันมานานแล้วแต่ความหวานความสวีทก็ยังคงมีอยู่
เหมือนคู่นี้ไงพี่ปิงปองศิรศักดิ์กับพี่พัชชานะคะ
แต่คุณเห็นไหมหวานฮาแบบนี้เอาเข้าจริงนะ
ปิงปองเขาบอกว่าไม่ปลื้มนะที่พี่พัชชาเนี่ยโพสต์ภาพแบบเซ็กซี่

ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดออกกำลังกายก็เถอะ
ถ้าเกิดมีหนุ่มเข้ามาแซวบ่อยเนี่ยพี่ปิ๊กบอยบอก

โพสเซ็กซี่นี้ห่วงไหมคะ รักคุณเท่า
ก็ มันเป็นงานอะ
ก็ห่วงนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร

ก็แบบแม่อะไรอย่างนี้นิดนึง

ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก

เขามาแบบว่าคู่รักที่แบบหวานเรียบ

เมื่อไหร่เนาะแฟนก็ถามอยู่เหมือนกันเมื่อไหร่